ดาวยายดาวมาพบปากกับเราเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์
วันนี้ยายดาวจะมาเล่าเล่าข่าวอีกอย่างติดตามกันเลยในช่วงยายดาว ข่าวอีหยัง ข่าวอีหยัง โอ้โอ้โอ้โอ้คือปะเนาะบ้านนี้โอ้ย เออ

ยายดาวข่าวอีหยังมาแล้วเด้อ
โอ้ยมาแล้วมาเจอคุณผู้ชมเนอะ
ที่ฝึกเต้นขนาดนี้นี่เพราะว่าวันนี้นี่ข่าวอีหยังที่จะมาเล่าให้ฟังนี่
ตัวมัมเพิ่นว่าซับวัยรุ่นเพิ่นว่า
ตัวมัมตัวแม่ไปเที่ยวโอ้โหเต้นลืมไหวกันเลย
ก็เลยอยากจะลองเต้นดูเพื่อเอาไปประชันเพื่อน
โอ้ย ว่าแต่เพิ่นเต้นคักปานใดม่วนปานใดไปเบิ่งแหน่
โอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่

เออเอาขนาดนั้นแหละถ้าจะตัวมัมก็เต้นเท่านี้แหละ
ไม่งั้นจะไม่ได้ชื่อตัวมัมคุณแม่ค่ะ
คุณแม่แล้วก็ไปเต้นแล้วโอ้โหเอว
เออโอ๊ยอยากประชันอยู่แต่ก็กลัวแพ้
คุณแม่คุณแม่โอ้เป็นห่วงแอลเป็นห่วงแอลแอล
หมายถึงเอวเอวเอวเป็นห่วงเป็นห่วงเออเอาเอาใส่
เอาใส่เออเออจะจะจะเออใส่เต็มที่เลยแม่เอ้ยเอา
คลิปนี้จะเห็นว่าคนข้าง นั่งเงียบเลย
แม่เล่นซะเต็มเหนียวเต็มร้อยไปขนาดนั้น
คลิปนี้เขาบอกว่าเป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
อยู่จังหวัดบุรีรำเพิ่นว่ะ
และทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้น
เป็นช่วงแค่เปิดผับสถานบันเทิง

แม่ก็เลยไปเปิดเอาเลิกเอาชัยด้วยท่าเทเวิร์ก
ทเวิร์กจังสินี่นะถ้าทเวิร์กจังสินี่นะ
โอ้ยจะเป็นเล่ามวลค่ะคุณแม่
ให้ถามหน่อยคุณแม่ เอวคุณแม่เนี่ยยังดีอยู่ไหม
ยังสบายอยู่ไหมยังอยู่ดีมีแฮงอยู่ไหม
อย่าลืมกลับบ้านไปนวดหลังแน่เด้อ
ดูตัวแม่แล้วก็ต้องมีตัวพ่อ
แต่ว่าตัวพ่อนี่ น่าสงสารอยู่ดิ
ตัวพ่อนี่กะว่าจะแจ้งเกิดแล้วจะได้เป็นตัวพ่อแล้ว
แต่มีคนมาสกัดดาวรุ่ง
แม่นไผเนาะแม่นอีหยังเกิดขึ้นอะไปเบิ่งแน่
โอ้ยพ่อเอ้ยกางปีกมาเลยเนาะ พ่อกางปีกมามาแล้วบินสยายปีกมากะจะมาหน้าเวที
เอาให้มันดังเลยให้มันเต้นสนุกหลุดโลกไปเลยเด้อ
ถ้าไม่มีที่ไปฮัลโหลโทรมาหายายดาว
ยายดาวข่าวอีหยังเดี๋ยวมาเต้นนำกันและสิได้ม่วนนำกัน
โอ้ยสงสารสงสารเพื่อนแห้ง
งานไหนงานนั้นแหละเดี๋ยวก็จะได้เจอยายดาวเหมือนกันแหละ
ยายดาวนี่พยายามอยู่ดิพยายามจะเต้นเพลงแดนอะ
เหมือนเหมือนรถแห่นะโชครถแห่น่ะ
พยายามอยู่ได้จะเต้นจะเต้นเหมือนวัยรุ่นนี่
แต่ว่าคือคือสิบ่ได้ดอก คือสิบ่ผ่านดอก

เอาเป็นว่ายายดาวข่าวอีหยังขอไปลำใส่หมอลำเหมือนเดิมเด้อ
อ เอาเหงาบานนี้
เอ้ยเอาเพลงเพลงมาเนี่ย
เออจังสิล่ะ
เออยายดาวข่าวอีกอย่างว่าเล่าข่าวสนุกสนานบันเทิงให้เราชมกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวครับ ประกัด

ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ